และแล้วครับแผนการจัดหาวัคซีนลวงโลกนะครับ
ซึ่งเป็นเฟคนิวที่สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตของประชาชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์
ก็ได้เลิกเฉลยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับ

ร้อยเอ็ด ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ตามข้อเก้า วงเล็บสาม
ผม ไม่ต้องขออภัยที่ขั้นเวลาท่านผู้อภิปราย
ผมเห็นว่าท่านประธานในเพิกเฉย
กับคำว่าวัคซีนลวงโลกกับลวงโลกบ่อย
คำว่าลวงโลกได้ครับแต่วัคซีนลวงโลกเนี่ย

เพราะฉะนั้นท่านประธานวัคซีนลวงโลกไม่มี
ถ้าจะบอกว่าด้อยค่าไม่ดี

แต่วัคซีนลวงโลกถ้าท่านประธานไม่ควบคุมเนี่ย
เพิกเฉยอันนี้ไม่เหมาะสมท่านพินา

ไม่ได้ระบุว่าชนิดไหนเป็นวัคซีนลวงโลก
แต่ว่าการสัญญาการฉีดวัคซีนนั้น
หมายถึงว่าเป็นวัคซีนที่ นี่ไม่ตรงตามคำพูดนะครับ

ท่านประธานเก่งนะครับฟังภาษางูรู้เรื่องด้วยนะฮะ

คือผมมีมารยาทฮะ
ผมคารมพลปานกลางบัญชีรายชื่อ

แต่ผมเป็นสมาชิกสภาพุทธแทนรัศดรในสภานี้

หรือรูปแบบการอภิปรายก็อภิปรายไป

แต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้เมื่อท่านประธานชี้แล้วผมก็รับฟัง

จะเก่งกาจจะลีลาก็ไปฮะ

ความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม

ร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ

ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทโดยประมาณ

พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน

ผมไม่คิดอย่างนั้นครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ประธานที่เคารพครับ ผมรังสิกรที่มาตริกะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์

ผู้ที่ถูกอภิปรายคือนายกรัฐมนตรี

ซึ่งเป็นการด้อยค่าของวัคซีน

ต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์

ครับถ้าประท้วงตามข้อเก้านะครับ

เอ่อ คำว่า

ตรงเนี้ยมันอยู่ในยติ

ช่อฉนหลอกลวงประชาชน

ท่านบอกว่าโจมตีท่านนายกรัฐมนตรี

นะครับก็คงยังไม่ต้องพูดถึงคนอื่นก็คงครับ ท่านประธาน
ครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมขอประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานตามข้อบังคับ
ข้อที่เก้าครับท่านประธานครับท่านวินิ
ได้ใช้การประท้วงเนี่ยเป็นการตัดจังหวะ
เป็นการทำลายน้ำหนักสิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปราย
แถมยังเป็นการชี้แจงอีกนะครับท่านไปใช้เวทีสภาในการเอา
ข้าราชการมาชี้แจงเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
นี่ท่านยังใช้เวทีในสภาชี้แจงอยู่ผมคิดว่ามันหลายครั้งนะครับ
ถ้าท่านประธานวินิจฉัยแบบเมื่อสักครู่ก็ขอให้เด็ดขาดว่า
จะไม่ให้บุคคลนี้ชี้แจงแทนรัฐมนตรีอีกในการอภิปรายในครั้งนี้ครับ
ท่านประธานครับ ครับก็ก็
ขออนุญาตครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย
ผมอยากจะให้บุคคลที่ได้ประท้วงผมสักครู่เนี่ย

เพราะท่านกำลังใส่ร้ายป้ายสีผม
ท่านกำลังใส่ร้ายป้ายสีว่าการกระทำของผม
มีเจตนาเพื่อจะตัดการอภิปราย
ซึ่งไม่ค่อยเป็นสาระของท่านผู้อภิปรายไปเมื่อสักครู่

ท่านอยากอภิปรายให้ครบไปก็ไปเถอะครับ

ผมมีเกียรติยศพอที่จะไม่ทำเรื่องแบบนี้

มีสมาชิกบางคนก็มีการพูดจาเสียดสี
ให้ผมได้ยินซึ่งผมไม่ถือเป็นสาระเหมือนกัน

นะครับแต่ท่านก็โปรดพึงระวัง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

ก็บอกว่าพูดได้ผมจึงยืนยันว่าคำว่าวัคซีนหลอกลวง ไม่มีและเสียหาย ผมจึงไม่ได้มาขัดขวางอย่างที่มีผู้ ลุกขึ้นมาบอกขัดขวางคนอย่างผมไม่ขัดขวางใครหรอกครับ อันนี้นี่ถอนก็ถอนไปแล้วแต่ผมขอเรียนท่านประธานว่าท่านวิจัยผิดท่านต้องถอนด้วย ท่านประธานด้วยความเคารพเพราะมีแต่คำว่าวัคซีนลึกลับไม่มีวัคซีนลวงโลกจึง
ผมไม่อยู่ในฐานะที่จะอธิบายเรื่องนั้นได้เพราะผมไม่ใช่รัฐมนตรี แต่ผมอธิบายได้ว่าคำพูดนี้คือส่อเสียดเสียดสี
และสร้างความเสียหายสร้างความสับสนให้ประชาชน
แล้วมาใช้ลีลาโต้วาทีพูดแล้วก็ตีกินไม่ชอบไม่ชอบหรอกครับ

ว่าพูดต่อไปไม่ได้ในเรื่องวัคซีนลวงโลกขอบคุณท่านประธาน
ก็ ผมได้วินิจฉัยไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับได้อธิบายแล้วท่านวิโรจน์
ท่านจะขยายความหน่อยก็ได้วัคซีนลวงโลกคือการส่งมอบที่มันไม่ได้
เป็นนั่นนะครับตรงนี้อธิบายต่ออีกนิดก็ได้ครับ
คือให้เข้าใจตรงกันความหมายของท่านวิโรธนะครับ
จะได้ไม่ใช่ไปพูดว่าไอ้วัคซีนตรงนั้นมันลวงโลกนะครับหรือยี่ห้อนั้นลวงโลก
โอเคเชิญต่อครับจะได้สรุป แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อเก้ามันไม่สงบสักทีครับ ครับครับ

ท่านครับคนที่ ต้องเป็นคนตอบให้ชัดเจนท่านประธานครับขอประท้วงครับ
คุณวิโรจน์พูดใส่ร้ายผู้อื่นตลอดเวลาครับ
ทั้งทั้งตัวเองก็ยังไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เรื่องกับวัคซีนเลย
เรียนมาทางสังคมศาสตร์แต่แต่ สอดรู้เรื่องเรื่องเอ่อ แสดงความรู้ว่า
เพราะว่าใช้คำพูดใส่ร้ายตลอดเวลาครับ
ขอให้ถอนคำว่าโกหก ลวงโลกครับ
คนทำงานด้วยความเพื่อบ้านเมืองแต่มาฟัง คนที่พูดจา
ใจร้ายตลอดเวลาครับขอบพระคุณครับ
อย่าใช้คำพูดที่ ใจร้ายผู้อื่นตลอดเวลาครับ

ครับครับ ท่านประธานวันนี้งูชุมจริงจริงฮะ

และคำพูดก็ก็เป็นคำพูดที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ

ผมผมนายคารมพลพรกลาง
เสียว ไส้ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อเลย

คือผู้อภิปรายก็เก่งแล้วก็ทำหน้าที่ในสภาตรวจสอบ

ท่านประธานคะ ท่านประธาน คะ ท่านประธานครับผม กำลังพูด
ต้องทีละท่านครับทีละท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอนุญาตท่านเดี๋ยวก่อนนะฮะ
เอาท่านคารมก่อนท่านประท้วงอะไรครับ
ผมประท้วง สักครู่ผู้อภิปรายบอกว่างูชุม
อันนี้เสียดสีครับ ผมนี่เป็นสสนะครับ
จะบอกว่าผมงูเห่าคุณพูดมาเลย
ผมเป็นสอสอที่มีจิตสำนึกต่อบ้านเมือง

ครับครับเข้าใจแล้วอันนั้นเรื่องส่วนตัวแล้วครับ

เอ่อ ท่านวิโรจน์ สภาผมไม่มีงูแล้วครับถอนคำพูดนะครับ

ท่านท่านสสนครปฐมมีอะไรครับประท้วงอะไรครับ
ดิฉันชื่ออมรัตน์นะคะไม่ได้ชื่อนครปฐม

ผมเรียกสสนครปฐมครับ ถูกไหมครับ อ๋อ ค่ะ

ที่คุณวิโรธเรียกว่างูอะค่ะที่ว่าเรียกผิดอะนะคะ
อ่าลุกขึ้นประท้วงผิดข้อให้ท่านประธานวินิจฉัยนิดนึงนะคะ
ว่าผิดข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดหรือเปล่าค่ะ
เพราะท่านผู้ประท้วงนะคะไม่ได้บอกว่าอยู่พักอะไรค่ะ
แนะนำตัวว่าชื่อนามสกุลแต่ไม่บอกว่าอยู่พรรคอะไรนะคะ
ดิฉันไม่ทราบว่า ท่านผู้ประท้วงสักครู่นี้
สังกัดพักอะไรแล้วนั่งอยู่ที่ไหนคะ
นั่งอยู่ในที่นั่งของพักอะไรขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นหน้าที่ประธานครับ
ไม่เป็นไรครับผมรู้จักแล้วไม่เป็นไรครับ
เชิญท่านวิโรจน์ต่อครับจะได้จับจบครับ